วันนี้ สิบสาม มิถุนายนนะคะ เป็นประจำทุกปี
ที่จะต้องมีการทำพิธีวันครบรอบการจากไป
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าหลายคนก็เรียกติดปากกันว่า

ถูกต้องฮะ เพลงเขาอมตะจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยคนก็ยังเอาไปร้องกันอยู่เลยนะคะ
คนในครอบครัวแม่พึ่งเองก็จะมีการทำบุญใหญ่อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
มีการจัดกิจกรรมมหรสบคอนเสิร์ต มากมายเลยทีเดียวนะคะ
และแน่นอนว่าไฮไลท์ก็คงหนีไม่พ้นการล้วงหายจับตัวเลขนี่แหละ
เริ่มแรกกันก่อนเลยละกันนะคะที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
เลิกดีอยู่ที่เจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที
นี่คุณไกรสอน คุณไกรสอนสามีแม่พึ่งนะคะ
มาถวายสังขทานพระสงฆ์เก้ารูปแล้วก็เจิมหุ่นพุ่มพวงตัวใหม่ที่วัดทำขึ้นมา
เพื่อให้ผู้คนมากราบไหว้ขอโชคลาภโดยเสร็จสิ้นพิธีปุ๊บ
เพชรเนี่ยแหละค่ะก็เป็นคนเสี่ยงทายล้วงหายจับตัวเลขได้อะไรบ้าง

จับสามครั้งนะ เก้าสองศูนย์ค่ะ อืม
แฟนเขาถูกอันนี้ผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าผิดยังไงก็
นะฮะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ครับครับ ให้โชคให้ลาภเนาะ
ครับ ครับก็เล่นกันน้อยๆนะครับ ครับผมไม่ต้องเยอะมากครับ ครับ
ขอให้ขอให้รวยแล้วกันนะครับขอให้รวยครับ ครับผมเหมือนชื่อเพลงของของคุณแม่เลย เหมือนชื่อเพลงแม่
พอได้เลขจากหายปุ๊บเราก็ไปที่แผงปั๊บเลย ไม่ได้ไปซื้อนะคะ ครับ
จะไปสำรวจ ว่ามันยังเหลืออยู่ไหม เกลี้ยงแล้วอะ อ่า นี่เก้าสองศูนย์
พี่อุ๋ย ซื้อไม่ทันแล้วเกลี้ยงแผงหมดเลย พอทำพิธีเสร็จ ครับ
กรุงเทพก็ขับรถไปทำบุญต่อที่วัดทัพกระดานเลยนะคะ
ซึ่งก็มีพิธีทำบุญมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนสี่ร้อยคนด้วยค่ะ
ก่อนที่คุณไกรสอนจะไปไหว้หุ่นแม่พึ่งที่สารากลางน้ำ
แล้วก็จับตัวเลขจากหายอีกครั้งได้เลข ห้า หนึ่ง แล้วก็ ห้า ค่ะ
จับไปนะอันนี้คุณไกรสอน

นี่ เนี่ยค่ะห้าหนึ่งห้า นะคะ ครับ
คุณโอ่งสลักจิตน้องสาวคุณพุ่มพวงก็เปิดใจถึงหุ่นตัวที่สิบสามนะคะ
ทำไมมันมีเลขสิบสามเต็มไปหมดเลยพี่อุ๋ยงงมาก
บอกว่าหุ่นเนี่ยเป็นหุ่นประจำครอบครัวดวงจันทร์เลยล่ะ

มากปีนี้ อุ้ยเหมือนจริงด้วยอะ หน้าเหมือนจริงๆแล้วมีแฟนเพลงนำชุดสีชมพูที่เป็นผ้าชีฟองเนี่ยค่ะมาถวายด้านล่างเป็นกางเกงคล้ายกับนุ่งโจงแบบนี้
น่ารักมากเลยค่ะ ชุดสวยมากนะนี่ที่คอมีประดับเป็นโบด้วยอะ แล้วรูปหน้าเนอะเขาก็ทำสวยเนอะดูสิ หน้าเหมือนบอกว่าตัวนี้เหมือนแม่ผึ้งที่สุดเลย
และไอ้เรื่องเลขสิบสามเนี่ยมิ้นไม่ได้คิดคนเดียวนะคะ คุณโอ่งสลักจิตก็คิด บอกนี่ตัวเลข สิบสาม ในการจากไปครบ รอบ สามสิบเอ็ดปีนี่เป็น เลขแห่งความ รำลึก ถึงราชินีเพลงผู้ล่วง ลับเลยนะว่า เลขสิบสามเนี่ยมัน พัวพันอยู่กับคน ที่ คน ที่ต้องการ
ซึ่งหุ่นตัวที่ สิบสาม จะเป็นหุ่นตัวสุดท้ายของวัดทับกระดานแล้ว บังเอิญบังเอิญจริงๆที่เลข สิบสาม ก็ตรงกับเลขที่ของวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีอีก
อ้าวใครตามอยู่ขอให้ มีโชคสมดังปรารถนานะคะ ช่วงค่ำวันนี้ก็จะมีงานคอนเสิร์ตจากศิลปินลูกทุ่งมาร่วมรำลึกที่วัดทับกระดานสุพรรณบุรีแล้วก็วัดภาษีเอกมัยด้วย เมื่อคืน มีตลก ดังคุณเท่งเถิดเทิงมาชูด้วยนะคะนี่ไง ครับ อันนี้ พี่เท่ง เถิดเทิง
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ฝากกันไปก่อน ใช่ค่ะ